หลังจากที่ผ่านตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ
หลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีผลงาน
ให้เราได้ติดตามจะเซ็นสัญญากับค่ายไหนสังกัดใด

เจ้าตัวไปเปิดธุรกิจร้านนมเป็นสาขาที่สอง

นมประจำชั้นเนี่ยร้านของเขาที่ฉันเคยไปกินมาอร่อยอร่อย
เปิดเป็นสาขาที่สองแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวร่างเล็กใบเฟิร์นพิมชนก
หลังจากที่สาขาแรกมียอดขายทะลุเป้าจ้า
ซึ่งเธอเองก็จัดเต็มแบบสุดตัวทั้งการตกแต่งร้านเมนูพิเศษเพื่อลูกค้าทุกคนเลย
โดยได้จัดงานเปิดร้านอย่างเป็นทางการไปอย่างคึกคักนะคะ
ซึ่งนอกจากแฟนคลับแล้วก็ยังมีเพื่อนซีอย่างสาวใหม่ดาวิกา
มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ
แต่เห็นมาลุยธุรกิจขนาดนี้พอถามถึงทิศทางงานในวงการหลังเป็นนักแสดงอิสระ
สาวใบเฟิร์นนะคะก็ยังเผยว่าไร้ความคืบหน้านะคุณ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีผลงานกับค่ายไหนสังกัดใดเลย
แต่ถ้าหากมีโอกาสใหม่เข้ามาเจ้าตัวก็ไม่เกี่ยงว่าจะต้องรับบทใด
ซึ่งหากเป็นบทร้ายเธอก็ยินดีเช่นกันนะจ๊ะ
คือตอนนี้มันยังเหมือนมันยังไม่ระบุไม่ confirm เลย
ก็ไม่แน่ใจว่าที่คุยหรือเสนอมาอย่างนี้
มันจะแบบตรงกับอะไรหรือคอนเฟิร์มไหมอะไรอย่างนี้

ช่วงเวลานี้แบบมันยังไม่ค่อยลงตัว
เราเพิ่งออกมาที่นู่นที่นี่เสนอมาก็อาจจะแบบ
พี่ก้าวก็ต้องแบบเช็คบทเช็คอะไรก่อน
เล่นร้ายก็อยากเล่นนะคะ

คนไม่ติดเลยค่ะจริงคนเล่นอะไรก็ได้ค่ะ
แต่เขาไม่ค่อยเสนอมานะคะหน้าติ่มมาก

เราอยากทำอะไรให้มันหลากหลายเนาะว่า

หรือว่าเจอกันงานแถลงคงแถลงข่าวอะไรเลย

ฉะนั้นมันจะแบบงงไม่รู้ว่าจะถ่ายเมื่อไหร่

ต้องบอกว่าธุรกิจส่วนตัวเธอกำลังไป

เปิดปุ๊บนะร้านนมประจำชั้นไม่นานนะคุณ

มีโต๊ะนักเรียนแล้วก็มีกระดานมีกระดานดำด้วยนะ ใครที่ได้
อยู่ในโรงเรียนย้อนวันวานย้อนวัยหวานวันหนึ่งนะ